โอ้โหเห็นแบบนี้ไปเลยไหม

จังหวัดเลยตอนนี้มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะคุณ

คุณดูค่ะวิวสวยนะคะ
ที่นี่อยู่ที่บ้านท่าดีหมีตำบลปากตมอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยค่ะ
เพราะว่าคุณขึ้นไปเนี่ยนะคุณจะได้หลายความรู้สึกมาก
หวาดเสียวก็ด้วยเพราะคุณดูค่ะพื้นที่นี่มันเป็นกระจกไง
เวลาคุณเดินไปเนี่ยอุ้ยลุ้นระทึกทีเดียว
และนอกจากนั้นคุณก็จะได้ชมวิวสวยบนมุมสูงนะคะ
หรือถ้านึกภาพไม่ออกนึกภาพเลยว่าอยู่ตึกสามสิบชั้น
เฮ้ยเดี๋ยว สามสิบชั้นเลยเหรอ จริง สูงมากนะคะคุณ
แล้วกระจกใสที่เป็นทางเดินเนี่ยก็ยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรกว้างสองเมตรคุณผู้ชม
จะเห็นวิวทิวทัศน์แม่น้ำเหืองและแม่น้ำโขงที่กั้นชายแดนไทยลาวด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ที่มาที่นี่นะ
ยังสามารถมากราบสการะพระใหญ่ภูคกงิ้วพระพุทธรูปปางลีลาประธานพร
หล่อด้วยไฟเบอร์ผสมเรซินทองสูงกว่าสิบเก้าเมตรด้วย
เป็นสัญลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะคะของที่จังหวัดเลย
บอกไว้เลยนะคะว่าถ้าไปแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน

ไปเลยอยากไปเลยอันนี้จริงนะผมมีภารกิจเป็นเหมือนสิ่ง
ที่อยากจะทำที่จังหวัดเลยมากอยากจะไปจริงแล้วอยากจะเป็นคนเลย

ก็ใช่ไงมีแต่คนบอกว่าผมเป็นคนเลยเปล่า
บอกไม่ใช่เขาก็เลยบอกว่าอ๋อคุณชนะหน้าตาไม่เหมือนคนเลย